คือตอนค่ำดึกของบ้านเราเนี่ย

รวมถึงคะแนนที่คาดว่าจะอยู่กับใคร
เราก็นำเสนอมาก่อนหน้านี้หลายวันแล้วลองดูกันบ้างนะครับว่านโยบายการเปลี่ยนแปลงของฟีฟ่าในครั้งนี้จะส่งผลอะไรต่อวงการฟุตบอลไทยครับ โดยการเลือกประธานฟีฟ่านะครับก็
ซึ่งตามกำหนดเดิมอยู่ในช่วงเวลาประมาณ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีตามเวลาท้องถิ่นนะครับ
คิดเป็นเวลาไทยก็ประมาณ สิบเก้านาฬิกาสามสิบ นาทีนั่นแหละครั
ซึ่งจะจัดขึ้นที่ฮาเลนสเตเดียมซึ่งมีความจุ หนึ่งหมื่นสามพัน คนนะครับส่วน
ผู้สมัครที่ผ่านคุณสมบัติลงเลือกตั้งครั้งนี้ย้ำกันหน่อยนะครับ
ให้กับคูเวทแล้วก็อินโดนีเซียที่เป็นสองชาติที่ถูกแบนไปทำการโหวตนะครับ
แบบลงคะแนนลับการโหวตในครั้งแรกผู้สมัครคนใดครับได้รับการโหวตสองในสามหรือว่าหนึ่งร้อยสามสิบแปดเสียง
ไปดูคะแนนของทั้ง หก โซนนะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างแล้วก็สนับสนุนใคร
ทั้ง หก โซนนะครับก็มีบางสมาพันธ์แสดงท่าทีที่ชัดเจนว่าต้องการสนับสนุนผู้สมัครรายใดรายหนึ่งครับ
เช่นเดียวกับสมาพันธ์ฟุตบอลเอเชียที่มี สี่สิบสี่ ชาติสมาชิกนะครับ
ไม่ต่างจากสมาพันธ์ฟุตบอลอเมริกาใต้ที่มี สิบ สมาชิกนะครับ ถือว่าค่อนข้างจะสูสีกัน
อันนี้ก็ต้องดูว่าผลกระทบต่อการแข่งขันฟุตบอลลีกจะเป็นอย่างไร
มีการจัดบอลโลกทั่วทั้งทวีปเลยนะครับปกติแล้วจะมีการเสนอตัวเข้ามาก็คือหนึ่งหรือว่าสองชาติเท่านั้น
แล้วก็มีการเพิ่มเงินสนับสนุนนะครับพัฒนาวงการฟุตบอลในประเทศต่างๆจาก สอง ล้านดอลลาร์หรือว่าประมาณ เจ็ดสิบ ล้านบาทเป็น ห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ
ว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านบาทครับ ส่วนอีกคนหนึ่งนะครับ
การที่จะได้รับการพึ่งพาในเรื่องการพัฒนาฟุตบอลนั่นเอง เชื่อว่านะครับหลายๆสื่อเนี่ยตีเหมือนกันเลยว่าการเลือกตั้งในครั้งนี้โหวตรอบเดียวไม่น่าจะตัดสินกันได้ครับ ครั้งที่แล้วใครยังจำได้นะครับก่อนที่เซป แบลตเตอร์จะโดนแบนเนี่ยก็ไม่ได้จบเพียงแค่รอบเดียวนะครับ

ครั้งนี้ผู้สมัครหน้าใหม่ทั้งนั้น
ดังนั้นเนี่ยครับสนุกแน่นอนนะครับในช่วงค่ำคืนนี้ติดตามกันได้ครับ